มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ต้องมาดูคดีตัวอย่างคดีนำร่องกันหน่อยนะ
เพราะว่าผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่ม

ด้วยคำสั่งของผู้ชายคนหนึ่ง

เพราะว่าช่วงระบาดแต่ทางร้านอาหารเขาบอกว่า
เพราะพวกคุณควบคุมสถานการณ์ไม่ดี
ดังนั้นจึงเป็นการฟ้องร้องนะครับ
วิเคราะห์กันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ผมขีดเส้นใต้ให้ข้อมูลไปวันก่อนว่า
คำสั่งจากมาตรการต่างที่เกี่ยวกับการล็อกดาวน์
คลายล็อกปลดล็อกอะไรต่างเนี่ย

สบคเนี่ยเขาออกคำสั่งต่างให้คนปฏิบัติตามได้
เพราะเขาอาศัยอำนาจตามพรกรฉุกเฉิน
เมื่อมีอำนาจของพรกรฉุกเฉินครอบอยู่
ใครที่จะเกิดความเสียหายจากคำสั่งสปค.
จะไปอ้างเอาความเดือดร้อนไปฟ้องไปร้องอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
นี่คือข้อมูลที่เราเข้าใจกันมา
ฉะนั้นเราจึงรู้เราจึงเห็นว่าผู้ประกอบการทั้งหลาย
เขาตกอยู่ในสภาพจำยอม
เดือดร้อนยอมยากลำบากจากคำสั่งและมาตรการที่
สบคออกมาก็ไม่มีใครขัดขืนขัดข้องอะไรหรอก
แต่วันนี้ได้เห็นภาพหัวข่าวที่เรียกว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนขึ้นมาแล้วครับ
ร้านอาหารลุยฟ้อง ฟ้องใครครับฟ้องบิ๊กตู
ฟ้องกระทรวงสาธารณสุข ฟ้องกอทม ฐานละเมิด
ละเมิดยังไงครับสั่งปิดกิจการช่วงโควิด
จี้ให้ชดใช้กว่าหกล้านบาท แล้วศาลก็รับฟ้องแล้วนี่
ขอดูรายละเอียดตรงนี้หน่อยที่สารแพ่งเมื่อวาน
กลุ่มผู้ประกอบกิจการร้านอาหารและเครื่องดื่มสามราย
ไปยื่นฟ้องนายกเป็นจำเลยที่๑กอทมเป็นจำเลยที่๒
กระทรวงหนาสุขเป็นจำเลยที่สาม กระทรวงคลังเป็นจำเลยที่สี่
ความผิดฐานระเมิด
แล้วก็เรียกค่าเสียหาย ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่
เรียกร้องให้จำเลยทั้งสี่ร่วมกันชดใช้สินไหมทดแทนแก่โจทย์ทั้งสาม
ด้วยทุนทรัพย์หกล้านหนึ่งแสนกว่าบาท
แล้วยังขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนข้อกำหนด
ที่ออกมาตามความในมาตราเก้าของพรกรสถานการณ์
ประกอบกิจการทั้งหมดหรือบางส่วน อันนี้ก็เท้าความว่า
ดังกล่าวเนี่ยมันผิดพลาดจำเลยที่หนึ่งก็คือนายกแล้วมันเป็นที่มา
ให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ประกาศหรือออกคำสั่งหรือข้อกำหนดตามมาตราเก้า
แล้วก็ผู้ว่ากอทมในสังกัดจำเลยที่สอง รัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข สังกัดจำเลยที่สาม
แล้วก็เมื่อวานนี้สารประทับรับฟ้อง เป็นคดีหมายเลขดำ
เป็นคดีหมายเลขดำแล้วจะนัดสืบพยานโจทย์วันที่สามกุมภาหกห้าช่วงบ่าย
อันนี้ถือว่าเป็นคดีนำร่องเป็นคดีตัวอย่างก็ว่าได้
เพราะถ้าสารตัดสินให้โจทย์ คือผู้ประกอบการร้านอาหารชนะคดีเนี่ย
มันจะมีอะไรยุ่งตามมาอีกเยอะ
เพราะว่าหลายมาตรการหลายคำสั่งที่ออกมาเนี่ย
ผู้ประกอบการเขารู้สึกจริงว่ามันลักลั่นมันไม่ยุติธรรม
มันเกิดสภาพได้เปรียบเสียเปรียบในหมู่ผู้ประกอบการด้วยกันเอง
และที่สำคัญคือมันเกิดความเสียหายต่อการประกอบธุรกิจที่ผ่านมา
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการทั้งหลายเขายอมรับเขายอมเจ็บเขายอมเจ๊ง
เพราะเขาเห็นแก่มาตรการการป้องกันติดเชื้อโควิดเขาเห็นแก่ส่วนรวม
แต่พอเขาเห็นความลักลั่นความไม่ยุติธรรมความได้เปรียบเสียเปรียบ
เขาก็ทนไม่ไหว แล้วก็ต้องพึ่งศาล
ซึ่งจะคอยดูว่าสารจะตัดสินยังไงอันนี้เรื่องเรื่องสำคัญ
แต่ที่ควรจะหยิบเอาการฟ้องร้องมาเตือนสติฝ่ายภาครัฐก็คือว่า
การออกมาตรการใดให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตาม
ต้องคิดกันให้รอบครอบมากกว่านี้ครับ มากกว่าที่ผ่านมา
อย่าให้มันเกิดความลักลั่น อย่าให้มันเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ
ในหมู่ผู้ประกอบการด้วยกันเอง ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อวาน
เช่นไอ้มาตรการให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายได้ถึงสามทุ่ม
ในร้านอาหารที่มีเครื่องหมายชาคือเครื่องหมายรับรองมาตรฐานความปลอดภัย
ด้านสารสุขเนี่ย แล้วก็ให้ในสี่จังหวัดกอทมภูเก็ตกระบี่พังงา
มันเกิดความลักลั่นไม่ยุติธรรมไอ้เรื่องจังหวัดโน้นได้ทำไมจังหวัดนี้ไม่ได้นั้นไม่ต้องพูด
แต่พูดถึงเฉพาะว่าร้านอาหารที่ไม่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายชาเนี่ย
เขาแคลงใจ เขาแคลงใจยังไงครับ เขาแคลงใจว่าวันที่นายกประกาศเปิดประเทศ
เมื่อเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

เล่าว่า ข้อกำหนดที่จะออกมาหลังจากเปิดประเทศเนี่ย
จะอนุญาตให้ร้านอาหารที่มีเครื่องหมายชาเท่านั้นนะ
ที่จะขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงสามทุ่ม ใน สามสี่ จังหวัดที่ว่าเนี่ย
เพราะว่าถ้าบอกเขาล่วงหน้าอย่างนี้ร้านที่ยังไม่มีเครื่องหมายชา
เขาจะได้เตรียมตัวที่จะขอยื่นขอรับรองมาตรฐานที่ว่านี้
เตรียมเอาไว้ เปิดประเทศพัวขึ้นมาหนึ่งพฤศจิกา
เขาจะได้รับสิทธิ์ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงสามทุ่ม
อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เขาตกกระบวน
แล้วเขาก็นั่งมองตาปริบเมื่อเห็นร้านข้าง
ที่ได้รับเครื่องหมายชาเนี่ยขายเหล้าได้
แต่เขาขายไม่ได้เขาขายไม่ได้เพราะเขาไม่รู้มาตรการ เขาไม่รู้มาตรการเพราะไม่มีใครบอกเขา
เออแล้วทำไมมันถึงไม่มันมันถึงไม่บอกเขา นี่เขาเรียกว่าไม่มีความ ยุติธรรม แล้วก็เหลื่อมล้ำ
นี่ตอนหลังเขาต้องมายื่นขอกันกันใหม่ กว่าจะได้มาเนี่ย เขาเสียโอกาสไปไปแค่ไหน
ค่าเสียโอกาสเนี่ยมันตีตกมาเป็นเม็ดเงินได้เท่าไหร่
ฝ่ายราชการเนี่ยอาจจะไม่คำนึงถึงหรอก แต่ฝ่ายผู้ประกอบการภาคเอกชน เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวด
แล้วเขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเขาถึงรวมตัวกันไปฟ้องไง
ผมถึงบอกว่าเออ โลกวันนี้เนี่ย ฝ่ายราชการ ต้องเลิกคิดแบบเดิมๆแล้ว
คิดแบบเดิมก็คือว่า ฝ่ายราชการมีอำนาจ มีหน้าที่ มีกฎหมายอยู่ในมือ
จะทำอะไรก็ทำได้ ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนตามมาถ้ามันผิดพลาด
นี่ผมยกตัวอย่าง ขอดูเรื่องยกตัวอย่างเรื่องน้ำท่วมจำได้ไหมครับ
ที่มีเจ้าหน้าที่กรมชนรับประทานเนี่ยไปซ่อมคันกั้นดินที่ ลำเชียงไกร
แล้วเป็นเหตุเกิดให้มันมีอาการแตกรั่วไอ้คันกั้นเนี่ยแตกรั่วท่านดูในภาพ
แล้วพอมันแตกรั่ว มันเป็นเหตุให้ น้ำเนี่ยไหลลงมา ไปท่วมบ้านท่วมไร่นาสาโท เดือดร้อนกันไม่รู้ตั้งกี่จังหวัด
ที่น้ำจากลำเชียงไกรไหลไปเพราะไอ้คันคันเนี่ยมันแตก มันแตกมันรั่ว
คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ย เดือดร้อนจากน้ำไปท่วมเขาเนี่ย
ไอ้จากการที่การซ่อมเขื่อนลำเชียงไกรเนี่ย เขาถามกันว่าเขาจะรวมหัวกันฟ้อง กรมชลประทานได้ไหม
เพราะเป็นต้นเหตุเขาจะฟ้องต่อสารปกครองได้ไหม
ที่เขาแคลงใจคือทำไมคุณไปซ่อมเอาช่วงหน้าฝนช่วงหน้าน้ำ
ทำไมคุณไม่ซ่อมในช่วงที่มันเป็นหน้าแรงจะได้ไม่เสี่ยง
ไม่เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ และจะได้ไม่มีปัญหาให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันแบบนี้
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เขายกกันมาถามเขาโทรมาถามผม
ผมก็บอกว่าไปลองคิดกันดูว่าว่าจะใช้ช่องทางยังไงเพราะเขาเสียหาย
คือฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราถึงได้รู้ว่า เออทำไมคนร่างรัฐมนูลปี สองพัน
เขาจึงเขียนไว้ในรัฐมนูลว่า ให้ประเทศไทยต้องมีการจัดตั้งศาลปกครองขึ้นมา
ก็เพราะต้องการเอาไว้ว่าให้ประชาชน
เอาไว้คานอำนาจกับราชการ สารปกครองเนี่ยเป็นสารที่เป็นคดีความ
ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานราชการ อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้ฟังว่า
ข้าราชการจะทำอะไรจะออกมาตรการยังไงคุณคิดแบบเดิมไม่ได้แล้ว
คุณต้องคำนึงถึงประชาชนให้มากกว่านี้ คุณต้องรอบครอบให้มากกว่านี้
คุณจะต้องไม่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเขาถูกซ้ำเติมเขาถูกรังแก่จากราชการ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ